นอกจากโพปเป็นแม่เปิ้ลแล้วนะคะ
หลักของแม่เปิ้ลไอลีนด้วยนะคะว่าทำงานเท่านั้นค่ะ
โดยเฉพาะช่วงสงการเนี่ยแหละค่ะเป็นช่วงโกย

คือแจ๊ดเปิดใจกับเรานะคะว่าโอ้ยสอง

สงการไม่ได้รับงานเลยแล้ววงสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กเขาอะ

อะก็รอบนี้ก็คือพอมีสงการจัดได้ก็จัดเต็มเลยคุณผู้ชมนะคะ

เจ้าภาพบางรายใจป้ามากนะคะยอมเลื่อนจากปี หกสอง

มาสี่ปีก็ยังรอคุณผู้ชม

ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะคะแจ๊ดเลยขอทำงานช่วงวันหยุดยาวค่ะ

ซึ่งคิวตอนนี้นะคะก็ยังพอมีว่างนางบอกนะคะวิ่งลอกได้
ใครสนใจก็โทรหาคุณแจงได้เลยนะคะภรรยาค่ะ
บอกว่าสงการนี้ผมชอบโดนสาดน้ำครับ

โดนแบบคนว่าแล้วเมียด่าด้วย

สงการก็ทำงานนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยหยุด
เวลาเทศกาลก็ทำงานดีกว่า

อยากทำงานด้วยได้ตังค์
อยู่ในช่วงแบบเสือเพ่นหนึ่งอยู่นะคะ
ก็ไปเชียร์คุณแจ๊ดได้นะคิวงานยาวเหยียดเลยล่ะค่ะ
เมคมันนี่สุดเลยนะช่วงนี้นะ